คุณผู้ชมคะคดีใหญ่ที่ถือว่าเป็นคดีที่สะเทือนวงการพระพุทธศาสนา
รวมไปถึงกระทบต่อความรู้สึกของพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างมาก
นั่นคือคดีเรื่องของเงินทอนวัด
โอ้โหนี่เกือบลืมไปแล้วนะเนี่ยคดีนี้นะฮะ
เป็นมหากราบจริงอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกนะคะ
แล้วต้องบอกว่ามันไปเกี่ยวพันถึงค่าราชการระดับสูงเป็นจำนวนมาก

แล้วไปดูเรื่องราวนี้ที่เขาบอกว่าต้องใช้เวลาในการดำเนินคดีนี้ถึงห้าปี
หรือปปช ในฐานะโฆษกสำนักงานปปชเปิดเผยว่าศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค เจ็ด
มีคำพิพากษาให้ยึดทรัพย์สินมูลค่ารวม ห้าสิบหกล้านสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก บาท
ของนายวัศวัฒน์กิตติธีรสิทธิ์อดีตผู้อำนวยการส่วนบูรณะพัฒนาวัด
และการศาสนสงเคราะห์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ผู้ถูกกล่าวหาสำคัญในคดีเงินทอนวัดให้ตกเป็นของแผ่นดิน
คดีนี้เป็นอีกหนึ่งคำพิพากษาสำคัญในคดีมหากราบเงินทอนวัด

ก่อนหน้านี้ศาลได้เคยมีคำพิพากษาให้จำคุก
นายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มาแล้วในหลายคดี ซึ่งรวมเป็นโทษจำคุกหลายสิบปี
รวมทั้งคณะกรรมการปปชยังมีมติชี้มูลคดี
ที่นายพนมร่ำรวยผิดปกติในจำนวนเงิน สองร้อยสิบหก ล้านบาทอีกด้วย
คดีเงินทอนวัดเป็นคดีที่อื้อเฉาที่สุดในช่วงปี สองพัน
เมื่อมีผู้ร้องเรียนถึงพฤติกรรมของข้าราชการระดับสูง ในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ที่มีพฤติกรรมส่อที่จะทุจริตเงินงบประมาณ ในการก่อสร้างและปรับปรุงวัดจำนวน
ซึ่งเมื่อมีการลงพื้นที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่พบข้อมูลว่า
มีการกระทำความผิดในช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หกสิบ วัด
ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดทั่วประเทศ และมีมูลค่าความเสียหายนับร้อยล้านบาท
คดีแรกที่ปปชเริ่มต้นเข้าไปสอบสวน
ก่อนจะนำไปสู่การมีมติชี้มูลความผิดข้าราชการระดับสูงจำนวนมาก
ในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคือ
ข้อมูลความผิดปกติของโครงการก่อสร้างและปรับปรุงวัดพนัญเชิงวรวิหาร
อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในระหว่างปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปีงบประมาณ สองพันห้า
ที่ต่อมาปปช.พบขั้นตอนการทุจริตที่มีพยานหลักฐานชี้ชัดว่า
มีการกระทำกันอย่างเป็นขบวนการตั้งแต่เจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติการ
ระดับผู้อำนวยการฝ่าย จนถึงผู้บริหารระดับสูงสุด คือผู้อำนวยการพศ.
ครั้งนั้นมีตัวละครที่เกี่ยวข้องสำคัญสำคัญคือ
นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์อดีตผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
และนายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการในขณะนั้น
พร้อมด้วยข้าราชการระดับสูงอีกแปดคน
ที่ต่อมาปปชได้ทยอยชี้มูลและกล่าวหาผู้กระทำความผิดทั้งหมด
ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
รวมทั้งทยอยมีมติชี้มูลร่ำรวยผิดปกติกับผู้ต้องหาแต่ละราย
และใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีในการสืบสวนรวบรวมข้อมูล

กระทั่งศาลมีคำพิพากษาให้จำคุกและยึดทรัพย์จำเลยคนสำคัญในคดี
โดยนายวัศวรรษถูกยึดทรัพย์ไปถึงสิบรายการ
มูลค่ารวมกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ส่วนนายพนมถูกคำพิพากษาให้จำคุกนับสิบปี
และยังถูกชี้มูลความผิดและมีมติว่าร่ำรวยผิดปกติกว่า สองร้อยสิบหก ล้านบาท
คดีนี้แม้จะใช้เวลากว่า ห้า ปีในการดำเนินการ
ตั้งแต่ขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนและยื่นข้อกล่าวหา

แต่ท้ายที่สุดสถานีสุดท้ายของขบวนการทุจริตเงินทอนวัด
ก็หนีไม่พ้นคำพิพากษาให้จำคุก
และยึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดิน